คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะมันเป็นประเด็นร้อนมาสักพักนะคะเพราะว่ามันเริ่มต้นจากกระแสข่าวในโลกออนไลน์จนกลายมาเป็นเรื่องจริงนี่ค่ะนักร้องดังคุณหนุ่มกะลากับภรรยาสาวก็คือคุณจูนที่คบหาอยู่ด้วยกันมาจนแต่งงานมีลูกด้วยกันเนี่ยค่ะยี่สิบกว่าปีเกือบยี่สิบเจ็ดปีได้ แล้วมันมีข่าว ครับ

อภัยคุณหนุ่ม เพราะครั้งนี้คงเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของหนุ่มกะลา เราแยกกันอยู่อยู่แล้วเนาะอย่างที่ทุกคนทราบ
หย่ามันง่ายนิดเดียวเองค่ะแค่ว่าเออถ้าเราจะหย่าจริงๆตกลงการค่าเลี้ยงดูทรัพย์สินอะไรเสร็จมันก็แค่ just ก็ก็แค่จะเซ็นหย่าค่ะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าช่วงนี้นาทีนี้เราก็แยกกันอยู่อยู่แล้วเนาะต่างก็ไปเยียวยาจิตใจตัวเองเอาเป็นว่าโฟกัสลูกผลประโยชน์ลูกอันดับหนึ่งก็คือพอแล้วค่ะตอนนี้นะตอนนี้
ถ้าตอบตรงได้เลยก็ต้องรักแหละ
มันคนละมันอยู่กันมาครึ่งชีวิตเนาะ

เพราะว่าจากที่เขาโดนเนี่ยเราก็รู้ว่าเขาหนัก
เอาเป็นว่าทุกอย่างถ้าเห็นประโยชน์ของลูกสำคัญ
มองเป้าหมายเดียวกันก็ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้คุยกันได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
นาทีนี้ก็ไม่ได้เกลียดเขานะ
ไม่ได้แบบ เช่งชักหักกระดูกอะไรอย่างนี้ไม่ไม่มี
เพราะว่าเขาก็น่าจะได้รับบทเรียนที่แบบสาหัสแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อยากจะให้สังคมให้อภัยเขาอะค่ะ
เพราะครั้งนี้มันมันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตเขาแล้วเนาะ
กระแสทั้งอะไรต่างคือเรายังพูดคำเดิมว่า
เราไม่ได้เคยอยากเห็นใครแบบพังทลายพินาศสันตโลไปเนอะ
และยิ่งเขาเป็นคนในครอบครัวเป็นสามีเราอย่างนี้
เราก็ยิ่งแบบไม่ได้อยากเห็นเขาล้มอะไรอย่างนี้

ฟ้องผู้หญิงยังฟ้องอยู่ค่ะยืนยันว่าฟ้องเหมือนเดิม
ยืนยันว่าฟ้องมือที่สามเรียกเงินสิบล้านบาท
เรื่องฟ้องยืนยันว่าฟ้องเหมือนเดิมนะคะ
แต่ว่าในส่วนของคุณหนุ่มกะลาเองเนี่ย
ตัวคุณจูนก็บอกว่าเอาจริงก็ไม่ได้แบบเกลียดเขา
ไม่ได้จะอยากให้เขาพังทลายแช่งชักหักกระดูก

เขาคงจะได้รับบทเรียนราคาแพงแล้วนะคะ
คนก็ให้กำลังใจคุณจูนและลูกสาวเยอะมากนะ
ทางฝั่งของคุณหนุ่มกลาก็เปิดใจให้สัมภาษณ์ในวันนี้เนี่ย
รายการโหนกระแสหลายๆท่านน่าจะได้ดูกันแล้วนะคะ

คุณหนุ่มก็บอกว่าขอโทษรู้สึกผิดจริง

ยกให้คุณจูนเป็นคนพิจารณาไม่ว่าสารภาพจะเป็นอย่างไร
จะขอดูแลคุณจูนและลูกตลอดไป
คุณหนุ่มก็ประกาศผ่านรายการเลยว่า
จบสถานะความสัมพันธ์กับมือที่สาม
ตรงนี้มันเป็นประเด็นไฮไลท์ของวันนี้

เชื่อว่ามือที่สามเองก็น่าจะคิดเหมือนกัน
เนื่องจากกระแสแรงกดดันจากสังคมมันมีมากขึ้นในแต่ละวัน
คืออย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ว่าคุณจูนกับคุณหนุ่มจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่ปี
แต่ว่าเขาคบหากันตั้งแต่มัธยมนะ
ในฐานะชีวิตคู่ที่จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยก็สิบเอ็ดปี

รวมแล้วยี่สิบเจ็ดปีคือครึ่งชีวิตคุณจูนเลยนะคะ ครับ
คือตอนนี้ค่ะสาวที่ตกเป็นข่าวว่าเป็นมือที่สาม
โอ้โหคุณผู้ชมในโลกโซเชียล
คนไปขุดคลิปขุดอะไรกันแบบ
ตอนนี้เขาเปิดเผยหน้าแล้วนี่ในข่าวเข่าอะไรก็ให้เห็นหน้ากันแล้วนี่
ก็มีหลายคลิปเต้นบ้างอะไรบ้าง
แล้วอันนี้คนพูดถึงเยอะเพราะอะไรปีนต้นไม้ด้วยอะไรด้วย
อันนี้ พี่หนุ่มกัญชัยแซวไปในรายการแล้วขอไม่ต้องพูดซ้ำ
นี่ คือไอ้คลิปเพลงเมื่อกี้ก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึง
เพราะเพลงที่เอามาประกอบคลิป
มันคือเพลงมีเมียแล้วไม่เอา
ก็ไม่แน่ใจว่ามันย้อนแย้งหรือไม่อย่างไร
คนก็เลยไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะ
แต่ตัวเธอก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรนะ